มาดูเรื่องนี้หน่อย ดูความคืบหน้ากรณีฆ่าหันศพนักธุรกิจชาวเยอรมัน
ค่ะ ตอนนี้คือจับกลุ่มตัวได้แล้วแหละ คนหนึ่งอะนายชารุกชารุกจำได้ไหม
กลัวโอลาฟมากเลยวันนี้จะเอาตัวเขาไปฝากขัง
ฆ่าเขาในคุก แล้วนี่ค่ะเมื่อคืนนะบรรยากาศตลอดทั้งคืนเลยนะ ครับ
ตำรวจก็สอบปากคำนายชารุก คารีมอุดดินอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
นี่ผู้ต้องหาคนสุดท้ายแล้วตอนที่สอบปากคำเนี่ย
ก็มีทนายด้วยมีญาติมาร่วมรับฟังด้วย
ท่าทางชารุเขาเครียดเลยแหละกังวลตลอดเวลาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ
แล้วก็ขอไปให้การในชั้นศาลทีนี้เมื่อเช้าเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่คุมตัวนายชารุกออกจากห้องขังไปยื่นคำร้องฝากขังที่ศาลจังหวัดพัทยา
นักข่าวเองคุยกับชารุกเขาร้องไห้แล้วก็พูดแต่ผมกลัวผมกลัว
ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ฆ่าพี่ชายของชารุกเนี่ยนะ
บอกว่าน้องอยากขอความเป็นธรรมตอนนี้กลัวมาก
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเขาบอกว่าโดนโอลาฟบังคับ
เพราะอะไรรู้ไหมโอลาฟเหมือนกับจะเอาชารุกให้อยู่ติดตัวตลอดเวลาเลยอะ
ชวนไปไหนไปตกปลาพาไปด้วยตลอด
แล้วให้ชารุกอยู่ในภาพกล้องวงจรปิดทั้งหมดเลย
แล้ววันที่เกิดเหตุชารุบอกว่าจริงแล้วไม่ได้เข้าไปในบ้านนะ
แต่ชารุกรออยู่หน้าบ้านนั้นประมาณสามชั่วโมง
แล้วเข้าไปปั๊บเห็นว่าฮันสปีเตอร์นอนอยู่บนโซฟา
จังหวะนั้นโอลาฟเอาปืนมาเจาะหัวเลยบอกว่าห้ามบอกเรื่องนี้กับใคร
แล้วตอนนี้กลัวมากถ้าเกิดว่าเข้าคุกจริง
ไปเจอโอลาฟในเรือนจำจะโดนฆ่า ปิดปากค่ะ คือเขาก็ ยังให้ความสำคั
คือฝากทุกคนแบบช่วยกันตามเรื่อง ค่อนข้างกลัวมาก
แล้วก็ทั้งโดนขู่มาก่อนแล้วทั้งครอบครัวแล้วก็
คือเขาก็อยากได้ความเป็นธรรมคือฝากทุกคนแบบช่วยกันตามเรื่อง
เพื่อแบบมอบความเป็นธรรมว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไงกันแน่
เห็นแบบว่าหลังจากนี้จะเข้าท่านพบท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ

เดี๋ยวจะส่งหนังสือไปถึงท่านครับเรื่องขอความเป็นธรรม
ขออยากให้ช่วยดูแลเพราะเราก็ค่อนข้างที่จะห่วง
กลัวเรื่องความปลอดภัยของเขาเช่นกันไม่ว่าจะเป็นด้านในหรือคนด้านนอก
นี่ไง เพราะ ว่าเขาบอกว่าตอนนั้น ที่ชารุค่อน ข้างกลัวมากแล้วก็
บอกว่าเดี๋ยวจะจัดการทั้งครอบครัวนะคะ
จังหวัดพัทยาเมื่อวันที่สิบสามที่ผ่านมาศาลก็ไม่ให้ประกันตัว
แล้วก็ถูกส่งตัวไปยังเรือนจำพิเศษพัทยาทันทีนะคะ
อีกคนนึงอีกคนนึงนิโค
นิโคที่เป็นคนเช่าบ้านคนนี้เขาก็กลัวโอลาฟเหมือนกันนะ
ไปเจอเจ้าหน้าที่ยังกรีดแขนตัวเองอยู่เลย
แล้วเขานี่แหละคือคนที่เฝ้าตู้แช่
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่านั่นคือตู้แช่ที่มีศพอยู่
ทีนี้ นิโคเองเนี่ยนะคะก็โดนตั้งข้อหา
ปิดบังซ่อนเร้นอำพลางศพสารให้ประกันตัวนะ
แต่ต้องถูกตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนำตัวมากันไว้ก่อน

หลังจากที่ถูกเพิกถอนไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ